ทำไมอะ แอบรักเขาได้ไม่ผิดแต่อย่าไปทำแบบนี้
ทำอะไรอะ บักจ่อยแอบรักลูกสาวเพื่อนบ้าน
น้องอายุยี่สิบต้นค่ะแอบรักมานานแล้ว
บักจ่อยงัดบ้านเข้าไปไปนอนในห้องของน้องที่ตัวเองแอบชอบ
ไปรอเขาในห้องนอนของเขา แล้วโชคดีตรงไหนรู้ไหมคะ โอ้จ่อยเอ้ย
น้องไปทำธุระต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้กลับมานอนห้องตัวเอง
บักจ่อยหลับลืมจนถึงเช้าแม่ของน้องมาเจอ
โทรแจ้งตำรวจตำรวจมาปลุกอะ จอยเอ้ย
นี่ไง แล้วหลับลึกหลับสนิทด้วยได้นอนห้องคนที่ตัวเองรักละมั้ง

ขนาดตำรวจต้องมาปลุกลองคิดดูว่าละกันสนิทไม่สนิทอะ
สนิทหลับลึกมากแล้วไม้งงไม้งามตำรวจเอามาพร้อมเลยนะคะ

เนี่ยจอยตื่นตื่นอ๋องวงเงียอ๋องง

เห็นตำรวจมาปลุกแบบนี้นะคะกำลังนอนเพลินฝันหวานบนเตียงลูกสาวเจ้าของบ้านเลย
ถูกตำรวจมาปลุกให้ตื่นนะคะแล้วก็ควบคุมตัวไปจากห้องนอนตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นบ้านพักอยู่ในพื้นที่บ้านโนนสมบูรณ์ตะบนโพนสูงอำเภอชายวาน

ทีนี้ต้องไปคุยกับคุณแม่ของน้องที่บักจ่อยเนี่ยแอบชอบ
คุณแม่ชื่อว่าคุณแม่ราตรีอายุห้าสิบเอ็ดปีท่านเป็นเจ้าของบ้านด้วยนะคะ
บอกว่าผู้ชายคนนี้ชื่อจริงก็คือชื่อว่านายสิริรู้บุญอายุสี่สิบสามปี
ครับ ชื่อเล่นก็คือบักจอยคนในพื้นที่รู้ดีอ้าวแม่จริงเหรอคะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะทำแบบนี้แอบเข้าบ้านเนี่ยสามรอบแล้วนะ
โอ้โห โอ้โหก่อนหน้านี้ใช้มีดงัดหน้าต่างห้องนอนของลูกสาววัยยี่สิบสี่ปี
ช่วงตีสามตอนนั้นลูกชายตื่นมาเจอ
บักจอยหลบหนีไปทันหลังจากนั้นลูกสาวก็ไม่กล้านอนห้องตัวเองอีกเลย
ต้องให้พี่ชายเนี่ยมานอนแทนแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว
วันเกิดเหตุเคราะห์ดีมากลูกสาวไม่อยู่บ้านไปทำธุระที่จังหวัดชายภูมิ
พอนายจ่อยปีนขึ้นมาได้แล้วไปนอนเล่นบนเตียงของน้อง
แล้วหลับเพลินถึงเช้าแม่เปิดประตูมาดูตกใจเลย
จ่อยมาได้ไงอะ จ่อยบอกอ๋อแอบปีนเข้ามาตำรวจก็เลยเนี่ยค่ะ
มาเลยนะคะหลังจากที่แม่แจ้งโทรไปบอกเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
นายจ่อยสารภาพแบบเฮ้ยจ่อยยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ
จอยบอกว่าแอบชอบลูกสาวแม่มานานแล้วแต่กลับถูกกล่าวหาว่าผมเนี่ยเป็นคนบ้า
ว่าผมเป็นโรคจิตว่าผมติดยาเสพติดสารพัดเลยมากล่าวหาผม
ผมไม่ได้บ้าผมแค่แอบชอบลูกสาวแม่ แต่พฤติกรรมแบบนี้มันก็ดูไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะ
ใช่จ่อยถามกลับไปที่แม่ผมชอบลูกสาวแม่แล้วผมมาทำแบบนี้
ผมผิดตรงไหนอ๋อจ่อยจ่อยผิด ค่ะนะคะ โอ้ผิดเต็มๆเลยครับ
เรื่องต้นตำรวจนำตัวไปตรวจสารเสพติดในร่างกายด้วยนะคะ
แล้วก็จะให้แพทย์วินิจฉัยด้วยก็คือไปดูว่าป่วยเป็นผู้ป่วยจิตเวชจริงหรือเปล่า
แล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างน้อยโดนแล้วแหละหนึ่งข้อหา
อืม ครับ อืม บุกรุก นะคะ โอ้